ตลอดระยะเวลาของการครองราชเจ็ดสิบปีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจในหลายพื้นที่

และพระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการให้การศึกษากับเยาวชน
อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ
พร้อมทั้งทรงเห็นถึงความยากลำบากของประชาชน
ในการเดินทางไปส่งบุตรหลานระยะทางหลายกิโลเมตร

โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำโคกชะงายและเยี่ยมชุดควบคุมที่ ห้าสิบสี่ ค่ายอภัยบริรักษ์บ้านโคกสูงอำเภอเมืองพัทลุง
ครั้งนั้นนางสั้นกรดเต็มอายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุน ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและถวายฎีกา เพื่อขอพระราชทานจัดตั้งโรงเรียนปัญญาวุฒิ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวยังไม่มีโรงเรียนมัธยมศึกษา นักเรียนที่จบประถมศึกษาปีที่ หก หากจะเรียนต่อ
ต้องไปเรียนที่โรงเรียนควนขนุนหรือโรงเรียนในตัวเมืองพัทลุง
ฉลองพระบาท ฉลองบาทแล้วก็ยกยกประดมมือบอกว่า
ผ้าขาวม้าที่โตด้วยกลุ่มโทผ้าบ้านเพลงหา

ซึ่งจะขอเปิดโรงเรียนมัธยมศึกษา
ที่หมู่ที่เก้าตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
พระองค์ก็นั่ง พอนั่งปั๊บหัวเก่า
พับหัวเข่าแล้วก็กางแผนที่ลงบนเข่า
นั่ง ยายนั่งข้างๆตรงนี้
แล้วป้าทำไมมาขอกับเราล่ะ
แต่ว่าพระองค์ท่านค่ะหม่อมฉันเป็นคนบ้านนอก
ด้อยการศึกษาเห็นจะพูดราชาศัพท์
แต่ท่านบอกไม่เป็นไรป้าพูดยังไงก็ได้
ขอไปทางกรมการศึกษากรมสามัญแล้วค่ะ
แต่ไม่ทราบเป็นยังไงหม่อมฉันก็ไม่ทราบ
ว่ามีปัญหาอะไรก็ที่กล่าวว่าไม่ได้
แต่ตอนนี้ทราบข่าวว่า

ก็เลยก็ถือโอกาสมาจะขอความช่วยความเมตตา
หลังจากที่นางสั้นยื่นถวายดีกา
พระองค์ทรงสักถามข้อสงสัยต่างๆประมาณ ห้าสิบ นาที
พร้อมตรัสกับนายนิพนธ์บุญพัทโร
ผู้ว่าราชการจังหวัดขณะนั้นว่าให้เขานะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่าน

ให้กับชาวตำบลแพรกหาและพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อให้บุตรหลานได้มีที่เรียนหนังสือ
โดยไม่ต้องเดินทางไปเรียนในตัวเมือง

ท่านถามว่าลำบากมากเลยนะ

ให้นะ เราจะให้
พอท่านว่าอย่างนั้นแล้วก็เหลียวไปหาผู้ว่าอีก
ให้เขานะโรงเรียนหลังนี้ควรจะให้เขา

เราจะสั่งมาให้ทางกระทรวงศึกษาธิการ

แล้วยายก็ตั้งที่พูดอยู่ได้
แต่มันมันคิดอะไรไม่ออก
คิดอะไรไม่ถูกแล้วมันตื่นตันใจ

หมอบลงบนขาหรือว่าเป็นพระมหา

ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทางราชการได้อนุมัติให้เปิดโรงเรียนปัญญาวุฒิ
สมดังความตั้งใจและรอคอยของชาวบ้าน
แม้ช่วงแรกอุปกรณ์การเรียนการสอนยังไม่มีความพร้อม
แต่ชาวบ้านก็ช่วยกันบริจาคเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ให้บุตรหลาน
ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้มีครูอาจารย์หลายท่าน
มีนักเรียนที่กำลังเรียนและจบการศึกษาไปแล้วหลายพันคน
นับเป็นโชคดีของชาวบ้านที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์
หลวงราชการที่เก้าทรงเสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดพัทธลุงจำนวนแปดครั้ง
และครั้งที่ชาวบ้านยังตราตรึงใจอีกหนึ่งครั้ง
คือการเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์นำชินวโรที่วัดดอนศาลา
โดยพระองค์เสด็จพระราชดำเนินที่วัดถึงสามครั้ง
ครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทรงเป็นประธานพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ
ครั้งที่สองเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินฝังลูกนิมิต
และทรงเยี่ยมอาการอาภาษณ์ของพระอาจารย์นำชินวโร
ครั้งสุดท้ายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์นำชินวโร
การเสด็จพระราชดำเนินไปแต่ละครั้งของในหลวงรัชกาลที่เก้า นำมาซึ่งการพัฒนาในทุกด้าน
โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจที่ส่งเสริมและธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนา
และทรงเห็นถึงความยากลำบากของชาวบ้านที่ต้องไปส่งบุตรหลานหลายกิโลเมตร
จึงได้ให้สร้างโรงเรียนในพื้นที่

และพัฒนาเป็นบุคลากรที่ดีของชาติต่อไป
กว้าวได้ตุนกล่าวพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ นั่งสนทนายา
จิตมันมิดไม่ปอพระทัยในพระองค์ทรงพระราชทาน ชื่อโรงเรียนปัญญาวุฒิชุดวิเศษจุลเดชกรอเบาตา ของดิฉัน สุดแสนปลื้มลืมตัวตนกับบนมาน
มอบปราบปรานลงบนกาพระจักรี
คือวันนี้เนี่ยผมต้องการให้

ไม่ว่าจะเป็นค่าการและพนักงานจ้างนะครับ

นะครับ คุณงามความดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ว่าให้ทุกคนเรารักชาติรักประเทศ
เพราะประเทศชาตินี้เป็นของคนไทยทุกคนครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย